ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อม

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

พี่กาว ทำน้องทำไม

เอาฝ่ามือของฉันไปกินแก้คันซะเลยอภิษ
ตบน้องทำไมครับทำอะไรทำไม
อย่างแกเนี่ยมันจะต้องโดนตบกลางสี่แยกไฟแดงนางเด่น

ทำแบบนี้ทำไมรุนแรงกับอภิทำไมตบทำไมเนี่ย
เอ้าก็จะให้เข้ากับรีวิววันนี้ไงคุณน้อง

ถูอะไรอย่างเงี้ย มันดี เพราะว่าทำไมตบแล้วมันไม่มีรอย
เรานี่มันเป็นนักแสดงมืออาชีพจริงนะเนี่ย
โอ้โห เพื่อจะรีวิวแล้วต้องแลกกับการตบอภิษ

จริงแต่เนียนค่ะถือว่าเป็นนักแสดงแบบว่าตุ๊กตาทองนะคะ
ใช่ก็ดีมากเลยเพราะว่าวันนี้นะ
สมุนไพรไทยมันน่าใช้มากๆคุณน้องคะพร้อมยังอะ
โอเคต้องพกติดตัวไว้เผื่อโดนพี่กาวตบอีกที

ชอบมากเลยสมุนไพรไทยนะคะ
หรือที่เราเรียกกันง่ายว่ายาหม่องยาสามัญประจำบ้านนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเวลาคุณลูกหรือคุณพ่อนะคะ
มีรอยฟกช้ำน้ำเขียวอะไรก็ใช้ได้

คุณแม่บ้านนะคะรู้สึกวิงเวียนก็มาสูดดมได้เหมือนกัน
ประโยชน์สารพัดมากสำหรับทุกคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ
พูดเลยว่าวันนี้นะจะมารีวิวให้คุณผู้ชมชมกัน

ป้าพิมเป็นลมหรือเปล่าเอายาดมยาหม่องไปใช้ก่อนไหม
ป้าพิมไม่ได้เป็นอะไรป้าพิมขอพักหนึ่งวัน
เดี๋ยวจะไปหาอะไรสัญหาแบบว่าของดีมาให้เราไง
สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเจลแก้คันตัวแรก
ที่จะมารีวิวกันนั่นก็คือ
ตัวนี้เลยบรรเทาอาการคัน

มีสรรพคุณในบรรเทาอาการคัน
แล้วก็บรรเทาอาการต่างที่แบบว่าทั้งสามสูตรเนี่ยไม่เหมือนกัน

ทันสมัยเนอะ ดูดีหอมด้วย เออหอมสดชื่น
ช่วยบรรเทาอาการจากแมลงสัตว์กัดต่อย

ส่วนตัวนี้เนื้อเจลสีขาวนะคะ

ช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดศีรษะหายใจไม่สะดวก
ส่วนตัวสีเหลืองตัวสุดท้ายนะคะ
ทำมาจากสมุนไพรที่มีชื่อว่าไพร
มีสรรพคุณนะคะในการบรรเทาอาการปวดเมื่อย

อะไรอย่างนี้เหมาะกับแบบว่าคุณย่าคุณยายที่บ้าน

บางทีมันก็ต้องมีพกไว้เนอะ

เราต้องมีไว้สำหรับแบบว่าพวกแมลงสัตว์กัดต่อยถูกไหม

พี่กาวชอบแบบแพ้แมลงไง

คือนอกจากช่วยเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อย
อาจจะช่วยเรื่องแบบ ว่าวิงเวียนได้ด้วยเนาะเพราะ กลิ่นมันแบบวิงเวียนเออเออพวก

แต่คืออย่างอภิษไม่แบบปักใจเชื่ออะไรง่าย

รับรองเลยว่าเลิศไม่แพ้กัน

ค่ะ